เรื่องของสภาพอากาศมาที่เรื่องของสุนัขกันหน่อย
คุณผู้ชมมันก็หิวนะโดยเฉพาะสุนัขจรจัด

คนจะไปช่วยก็ไม่ยอมให้จับติดเป็นชั่วโมงไปดูภาพเลยครับ

ช่วยตัวที่ติดอะก็ว่ายากแล้วแต่ระวังไอ้ตัวเพื่อนๆมันนะว่ายากกว่า เพราะว่าเพื่อนมัน ใช่

จรจัดเป็นสิบตัวแล้วหมาจรจัดเนี่ยมันก็ไม่รู้เป็นพิสุนักบ้าหรือเปล่า
แล้วมันก็กำลังหวาดกลัวไอ้เพื่อนมันก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้นะฮะ
ทำให้การช่วยเหลือมันก็ค่อนข้างยากลำบากสุดท้ายต้องหลอกล่อ นะฮะ
ต้องหลอกล่ออาศัยทีเผลอคือหลอกล่อเอาอาหารมาให้พวกเพื่อนมัน
อืมแล้วมันก็มาด้วยนี่แล้วพลเมืองดีจับเลย ตะคุบเลย ตะคุบเลยอะ
ทุกคนจับกดลงเห็นไหมเพื่อนมันจะวิ่งมากัดนี่มันจะมากัด
กู้ภัยก็ต้องระวังด้วยแล้วก็เอากันไกลค่อยตัดปากโหลออกไปได้
มันติดอยู่เป็นชั่วโมงคุณผู้ชมครับ
กู้ภัยที่ไปช่วยคือคุณวิชาจินดานินก็บอกว่าการช่วยมันก็ยากลำบากแหละครับ
แต่ขอบคุณชาวบ้านที่มาร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันจับเอาไว้ได้เป็นผลสำเร็จ
ไม่อย่างนั้นเจ้าหมาตัวนี้คงจะขาดอากาศหายใจตายแน่เลยนะครับ
มันคาดว่าด้วยความหิวเป็นเหตุสุดท้ายมันก็กลับฝูงไปเป็นที่เรียบร้อย

ชื่นชมพลเมืองดีด้วยนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะ